สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันโดยเฉพาะช่วงนี้เองใครจะเดินทางไปตามต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ละจังหวัดในภูมิภาคต่างๆนั้นสภาพอากาศจะเป็นอย่าง

เตรียมอะไรกันบ้างหรือเปล่า หนาวที่จะมาถึงนี้ในแต่ละจังหวัดนั้นจะหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับก่อนอื่นเรามาตรวจสอบภาพรวมสภาพ
อากาศเมืองในของเราในวันนี้กันก่อนครับภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
พบว่าเช้าวันนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนสองจุดใหญ่ด้วยกันครับ
จุดแรกก่อตัวบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยเพชรบูรณ์
น้องคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม

อีกหนึ่งจุดอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครราชศรีธรรมราชนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
สงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝน
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนในระยะชั่วโมงสองชั่วโมงนี้นะครับ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
วันนี้ยังคงทรงครับเหมือนวันสองวันที่ผ่านมา
เรื่องแรกก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับตอนนี้นะครับยังพบว่ายังคงอ่อน
กำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ยังคงเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นกันในช่วงเช้า
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับปัจจัยตอนนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ยังคงพัดปกกลุ่มอย่างต่อเนื่องสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากทะเลครับ
ปปกคลุมบริเวณดังกล่าวนั่นก็หมายความว่ายังคงสามารถที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนั้นมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่ติดทะเลวันนี้อาจจะเน้นหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุณหภูมิในวันนี้กันนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าในวันนี้นั้นอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต่ำสุดในวันนี้อยู่เพียงแค่ สิบหก องศาเซลเซียสเท่านั้น
จะสังเกตว่าบริเวณที่มีสีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนั้นค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือนะครับ
ขอบฝั่งตะวันตกรวมไปถึงตอนบนของภาคอีสาน
พื้นที่สีเหลืองครับคือบริเวณที่มีอากาศอุ่น
บริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าเช้าวันนี้บริเวณดังกล่าวค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ
สังเกตว่ามีการแผ่ไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างด้วย
สูงสุดวันนี้ครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศของเรา
อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้สภาพอากาศบริเวณตอนกลางค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวครับ
พรุ่งนี้สูงขึ้นไปอีกนะครับอุณหภูมิสำหรับในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในระยะวันสองวันนี้นะครับ
ก่อนที่เราจะต้องเผชิญความแปรปวนของลักษณะอากาศในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
จะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวจะค่อยมีการแผลลงมา
นั่นก็หมายความว่าจะทำให้แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันในต้นสัปดาห์หน้า
แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรมาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบวันสองวันนี้จะสังเกตว่าอุณหภูมิยังคงสูงอยู่นะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสในช่วงกลางวัน
แต่ว่าหลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไปครับอุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุดในวันจันทร์นะครับ
แต่ว่าก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงนั้นจะเกิดฝนในพื้นที่ได้หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ไปต่อนะครับที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นนะครับพื้นที่ภาคอีสาน
พบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในระยะ
นี้เพราะว่าถือว่าเป็นแนวปะทะสำคัญนะครับของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา
ไปเจอกับความชื้นที่เข้าปกคลุมในระยะนี้จึงทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้
วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับโอกาสเกิดฝนค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงครับต่ำสุดในรอบสัปดาห์คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
สูงสุดในรอบสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสก็คือวันนี้
นครสวรรค์ครับภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ฝนอาจจะตกเยอะหน่อย
หลังจากนั้นจะมีการปลดปลายของฝนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็จะลดลงกว่าในช่วงสุดสัปดาห์
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงด้วยเช่นกันนะครับจากสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาจะลดลง
จะลดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตเท่านั้นนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ชนบุรีครับวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับมีเมฆบางส่วนสลับกับแสงแดด
ฝนจะค่อนข้างที่จะน้อยในวันนี้หลังจากนั้นเป็นต้นไปครับเสาร์อาทิตย์ฝนมาแน่นอนนะครับ
อุณหภูมิก็จะเย็นลงด้วยนะครับคาดการณ์ว่าต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียต
ส่วนสูงสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสวันสองวันนี้หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลง
ลองใต้กันบ้างนะครับไปที่บริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ
วันนี้เมฆค่อนข้างบางตานะครับแดดอาจจะแรงหน่อย
วันพรุ่งนี้เมฆก็จะเริ่มเยอะขึ้นโอกาสเกิดฝนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ท้องทะเลอาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยนะครับคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร วันอังคาร วันพุธนะครับเมฆอาจจะเยอะเป็นพิเศษฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษเช่นเดียวกันโอกาสเกิดฝนนะครับในวันอาทิตย์ครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่จะตามมา
ข้ามไปฝั่งอันดามันครับปรากฏว่าเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเมฆก็จะเพิ่มมากขึ้นโอกาสเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
สูงสุดทรงครับประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ว่าวันนี้ครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนสลับกับแสงแดด
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเมฆบนท้องฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โอกาสเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิจะลดลงหลังจากฝนซาลงนะครับจาก สามสิบหก องศาเซลเซียส

มีลุ้นว่ากรุงเทพสูงสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ปัจจัยเนื่องจากว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า
จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงละทีเดียวนะครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศในระยะแรกนะครับ
ช่วงแรกนั้นก็จะทำให้เกิดฝนได้นะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงซึ่งก็จะทำให้มีอากาศเย็นลงประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียส
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับที่จะเกิดขึ้น
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับก็พบว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงอ่าวไทยนั้น
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนท้องทะเลคลื่นก็จะสูงด้วยนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ

ที่ได้ย้ำเตือนกันนะครับว่าช่วงต้นสัปดาห์เป็นต้นไปอุณหภูมิจะลดลงในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานอาจจะหนาวหน่อยนะครับ หกถึงสิบ องศา
ภาคกลางตอนกลางก็จะประมาณสามห้าองศาเซลเซียต
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ